ที่บอกว่ามีคนไปรับประทานอาหารในร้านญี่ปุ่น
จากนั้นเกิดอาการอาหารเป็นพิษนะคะ
เรื่องนี้ค่ะรองผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ยืนยันว่าทางสำนักงานเขต
มีการลงพื้นที่ตรวจสอบในเรื่องนี้
โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์
ในการตรุ่มสวดตัวอย่างของอาหารเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
นายขจิต ชัชวานิชรองผู้อำนวยการสำนักอนามัย ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักอนามัย
กรุงเทพมหานครก็ได้เปิดเผยถึงกรณีนี้นะคะ
ที่เป็นการเผยแพร่เรื่องราวอาหารเป็นพิษจากร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง
ในพื้นที่เขตยานาวาผ่านโลกออนไลน์
โดยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้สุ่มตรวจวิเคราะห์อาหารทางห้องปฏิบัติการพบว่า
มีการปนเปื้อนของเชื้อวีบริโอนะคะซึ่งเชื้อนี้ก็ทำให้เกิดการท้องร่วง ท้องเสียขั้นรุนแรง
สำนักอนามัยยืนยันว่าสำนักงานเขตมีมาตรการลงพื้นที่ที่จะตรวจสอบตัวอย่างของอาหารตามร้าน ตามตลาดตามห้างสรรพสินค้า
ตามกระบวนการเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใช้หลักทางวิทยาศาสตร์ในการสุ่มตรวจด้วยค่ะ
หลังจากการสุ่มตรวจร้านอาหารดังกล่าวนะคะก็ได้มีการแก้ไขทันทีด้วยการเปลี่ยนบริษัทนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศมาเป็นอีกหนึ่งบริษัท
จากเดิมนะคะนำเข้าแซลมอนค่ะเป็นชิ้นโดยการแช่น้ำแข็งเข้ามา ก็เปลี่ยนเป็นวิธีการนำเข้าทั้งตัว และนำมาชำแหละเอง
ซึ่งได้ตรวจคุณภาพอาหารซ้ำอีกครั้งแล้ว ก็ไม่พบว่ามีการปนเปื้อนแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการลงโทษตามกฎหมาย เนื่องจากมีการปรับปรุงแก้ไขในทันที
เรื่องนี้ค่ะสำนักอนามัยขอแนะนำประชาชนที่ชอบรับประทานอาหารญี่ปุ่นนะคะประเภทซูชิหรือว่าซาซิมิ
หากพบร้านค้าอาหารร้านใดนะคะไม่ถูกสุขอนามัยสามารถแจ้งได้นะคะ
ศูนย์ร้องทุกข์กรุงเทพมหานครหมายเลขนะคะ
ย้ำอีกครั้งนะคะ หนึ่งห้าห้าห้า เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ครับย้ำนะครับตามพระราชบัญญัติอาหารปี
ห้าร้อยยี่สิบสอง ถ้าเกิดว่าพบว่ามีการปนเปื้อนเชื้อโรคในอาหารนั้นมีโทษ
โดยจะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับถ้าเกิดว่าพบก็รีบแจ้งไปนะครับ